ที่ตำบลหนองปริงกำแพงเพชรมาร้องเรียนสื่อมวลชนบอกว่า

ทางเข้าหมู่บ้านเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ ยิ่งหน้าฝน
เนี่ยนะครับดูไม่จืดเลยมอเตอร์ไซค์แบบนี้ล้มได้เลยนะเนี่ย ดินแดงด้วย
ใช่ครับเป็นดินลูกรังนะฮะชาวบ้านพื้นที่หมู่เจ็ดบ้านศรีโยธินครับ
ตำบลหนองปริงอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรครับ
ร้องเรียนกับสื่อมวลชนบอกว่า พี่พี่มาดูทางข้างหมู่บ้านผมหน่อยดิ
เป็นดินลูกรังแบบนี้นะครับฝนตกลงมาเละเทะเป็นขี้โครนครับ
ถนนลื่นด้วยเป็นหลุมเป็นบ่อด้วยชาวบ้านสัญจรไปมาด้วยความยากลำบาก
โดยเฉพาะนักเรียนเนี่ยรถล้มกันเป็นประจำเสื้อผ้าเลอะเทอะกันหมดนะฮะ
จึงเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาแก้ไข
ขณะที่สำรวจพื้นที่อยู่ครับมีผู้หญิงสูงอายุท่านหนึ่ง
ขี่จักรยานยนต์ผ่านมาครับในถนนเนี่ยเป็นโครนแบบนี้
คุณผู้ชมฮะนี่ฮะนี่เหตุการ ณ์จริงผู้ สื่อข่าวต้องไปช่วย นะ นะครับโอ้โ ฮ ค่ะ อืม
ไปช่วยผู้หญิงคนนั้นได้รับบาดเจ็บไปเล็กน้อย
สอบถามทราบชื่อว่านางจำรัฐผิวสว่างนะครับ
ท่านบอกว่าท่านต้องผ่านเส้นนี้ทุกวันถนนเส้นนี้ต้องผ่านทุกวัน
ทุกครั้งเวลาถึงฤดูฝนถนนมันจะเละเทะแบบนี้ทุกปี
แล้วก็เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครั้ง
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยเหลือประชาชนหน่อยครับ
แล้ววันนี้ วันนี้เป็นยังไงวันนี้เราเป็นยังไงประสบยังไง ทุกปีเลยยายก็ล้มทุกปี โอ้โหสุดยอดเลยเนี่ยเห็นไหมน่ะยายอะเจ็บเขาเลยเนี่ย ค่ะ มอเตอร์ไซค์ล้ม

ยายบอกให้เขามาทำถนนให้หน่อยเลย
มาทำถนนให้หน่อยสิเจ้านาย
ยายแย่แล้วเนี่ยเที่ยวเข้าเที่ยวออกเนี่ย
เดือดร้อนมากเลยค่ะ นี่แหละค่ะ
เสียงจริงไม่ใช้สแตนอิน
นายคมสอนสุระสรางท่านเป็นนายกเทศบาล
ขออภัยครับนายกเทศมนตรีเมืองหนองปริง
ชี้แจงบอกว่าอนุมัติแล้วนะ
งบประมาณปรับปรุงแก้ไขถนน
เดี๋ยวจะทำถนนลาดยางให้ตลอดสายเลย
ซึ่งจะก่อสร้างในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่แหละ
เรื่องต้นก็เตรียมจะลงพื้นที่ไปปรับปรุง
แต่ติดปัญหาที่ฝนมันตกอย่างหนักเลยช่วงนี้
ขอยืนยันกับประชาชนบอกว่า
รู้ว่าเดือดร้อนและเทศบาลจะเร่งแก้ไขปัญหาให้ครับ
ปัญหาเร่งด่วนอันดับหนึ่งเลยนะคะ